และนี่คือบันเทิงไทยรัฐนะครับ ช่วงสดจริงถึงตัวนะครับ แน่นอนครับ ท่านผู้ชมกำลังดูกันสดๆนะฮะ ตอนนี้ถ่ายทอดสดดีกว่านะฮะเก้าโมงสามสิบสามนาทีนะครับ คนที่อยู่ทางบ้านนะครับ เตรียมรอดูเลยนะครับว่าวันนี้เราจะไปสดอยู่กับเซเลบคนไหนนะครับ ซึ่งเค่ะ ค่ะ ซเลบแต่ละคนที่เราไปสดกันนั้นนะฮะจะเป็นที่สนใจของคนไทยทั้งประเทศนะ

สวัสดีครับน้องนัทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนัทโอเคนะได้ยินชัดเจนนะได้ยินชัดเจนครับผมโอเคตอนนี้นัทอยู่ที่ไหนฮะนัทอยู่ที่ค่ายมวยคงสิทธาครับผมโอเคนะฮะค่ายมวยคงสิทธานะครับแน่นอนเป็นค่ายมวยที่บริหารจัดการและดูแลโดยแมททิวกับลิเดียนั่นเองใช่ไหมครับใช่ครับผม

เธอไม่น่าจะเป็นนักมวยได้นะหุ่นอย่างนี้

กาด นี่ไม่ได้ มีความเป็น แมนอยู่ในตัวเลย นักมวย ในค่ายมาก
พี่ป้อน นัทอันนี้อันนี้ละมวยหรือรำคาญเอาดีๆ

แนท แมทธิวอยู่ไหมอยู่อยู่ แถวนั้นหรือยัง หลัง ครับ ผมแมท

ได้ครับพี่แมทสวัสดีครับโอ้โห
ทำไมพี่แมทแต่งตัวไม่แมทกับผมเลยล่ะ

ในสตูจะมีพี่เปิ้ลพี่ใบตองแล้วก็พี่เชอรี่

สวัสดีครับ แมททินสวัสดีตอน เช้านะฮะ สวัสดี ค่ะ

ต้องขอโทษนะที่ผู้สื่อข่าวของพี่เปิ้ล
แต่งตัวเหมือนคนขายข้าวเหนียวหมูปิ้งไปหน่อย

เหยียบอยู่บนค่ายมวยของแมททิวแน่นอน

แมทธิวตื่นเช้าอย่างนี้ทุกวันไหมฮะ
โอ้โหเอาจริงแล้วพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกวันนะ
แต่ก็ต้องมา ดูแลค่ายมวยนี้ทุกวันใช่ครับ
ใช่ก็คือแล้วแล้วแต่วันฮะแล้วแต่วันฮะ ค่ายมวยคงสิทธา ครับผม

ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่นักมวยผมนี่กำลังฝึกซ้อม ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
เพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้นชกในวันที่ แปด นี้

มีนักมวยส่งส่งขึ้นชกจริงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเนี่ยสองคนนี้ที่ที่ซ้อมอยู่ก็เป็นของเรา ของสิทธาเออ
โอเคนะจัดหนัก แล้วนัก นักมวยนี่ก็เป็นเป็นครู
ลีลาหรือว่าชอบ หน้าตาฮะ เป็นโค้ชชอบหุ่น
จริง ๆ เลยอะพิธีกรร่วมคุณนะ

เอ้ยทำไมมีนี่คนคนที่มาเรียนนี่คือผู้หญิง

พวกนางนางสาวไทยประกวดแล้วมาเข้าค่ายเหรอหรืออะไร
ก็ก็จริงๆแล้วมีครบนะฮะก็จะมีนักมวยของเรา
แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นพวกต่างชาติที่มานอนกินอยู่กับเรา

แล้วก็ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นสาวๆ
แล้วก็เขาก็จะมาซ้อมมวยลดน้ำหนักกระชับหุ่น
ค่ายมวยคงสิทธาเนี่ย คัดหน้าตาด้วยเหรอ

ข่าวเราเข้าได้เหรอคะ เอานัดกลับมาค่ะ
ยังสงสัยยีนี่อยู่ แต่เดี๋ยวคนอื่นนี่นักมวยโอ้โหหน้าตาดีทั้งนั้น

เห็นบอกว่าฮอตมากเลยนะค่ายมวยนี้นะ
ก็เรื่อยครับเรื่อยฮะช่วงนี้ก็กำลังมันนะครับ
เพราะว่า นักมวยนี่กำลังจะขึ้นชก

แล้วก็ยิ่งเป็นช่วงที่ต่างชาติ มาอยู่กับเราเยอะก็ก็สนุกขึ้นชกที่ อ่า ขึ้นชกโปรแกรมไหนฮะขึ้นชก
ที่ซุปเปอร์มวยไทยฮะ ที่ผมเป็น พิธีกรอ๋อ
ใช่ฮะ อ๋อใช้ชื่อว่า อ่า

ไม่อ๋อเหรอแล้วไม่แล้วนักมวยเราใช้ชื่อว่าอะไรฮะ
นักมวยผมไม่ชื่อคนหนึ่งชื่อเสือดำนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อรณพี
เสือดำคมสิทธาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ รณ พีพงศิ ทา เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แสดงว่าเป็นค่ายมวยที่ไม่ใช่เปิดแฟชั่นใช่ไหม

ครับผมใช่ฮะ ก็ มีหลากหลาย พี่ แมทธิวค่ะ
ช่วงนี้ธุรกิจฟิสเน็ตดาราเปิดเยอะมากเลย
แมททิวมองเรื่องภาพรวมของธุรกิจของตัวเองว่ายังไงคะ ถ้า
เอาจริงๆสำหรับผมเนี่ยนะมันมัน ไม่ได้เป็นเป็นธุรกิจสักเท่าไหร่หรอก ค่ะ
เพราะว่าที่เปิดตั้งแต่แรกประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วก็คือเข้าใจรักจริง
ผมเป็นคนที่ซ้อมมวยแล้วก็ผมผมเป็นคนชอบดูมวยแล้วก็ศึกษาค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมันเปิดจากใจที่เราเราชอบสิ่งตรงนี้แล้วเราอยากจะให้ให้วงการมวยไทยมันมันดีขึ้น
อยากให้มันแบบว่าโด่งดังไปทั่วโลกมากไปกว่านี้
อะไรอย่างนี้ แต่ว่า คน อื่นที่เปิด ตามๆมา ใน คู่ แข่งเยอะก็ไม่กลัวนะพี่เนาะ
แต่บอกเลยว่าเหนื่อยมากครับ

พี่แมทในฐานะที่หนูเป็นผู้หญิงพี่เปิ้ลหนูขอนิดนึง

หนูอยากเห็นนะพี่แมทว่าเออเจ้าของค่ายมวยเนี่ย
ล่ำขนาด ไหน ลีลาเป็นยังไงลีลาไหนเป็นยังไ ง
หมัดเข่าศอกอกอุ้ยขนาดไซส์ไหนนิดนึง
เขาอุตส่าห์แต่งตัวแบบผู้บริหารมา
ถอดเสื้อเลยค่ะ หนูพูดตรงๆ พี่แมท
ขอแบบตั้งกาดนิดหน่อยได้ไหมคะ

เขาใส่แบบซ้อมพร้อมแล้วค่ะ

บอกเขาไว้หรือเปล่าว่าให้เขาถอดเสื้อเนี่ย

โอ้ยไม่เป็นไรครับเบาๆนิดนึงแล้วกันฮะ

น้องผู้สื่อข่าวหนูสลบ ไหนไหนดู
ดูหน่อยดูลายหน่อยดูลายเตะหน่อย เอาก้านคอเลยพี่
สามทีติดสามทีติด นี้ หนักหนักนี่หนักหนัก โอเค

ผู้บริหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถึงได้แหมใส่เจลแป้ใส่แต่งตัวอย่างนี้มานะฮะ
วันนี้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ทีนี้
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวไปไปทำงานต่อฮะ

แมทธิวในฐานะคุณพ่อคนใหม่ นะฮะครับผม
น้องดีแลนด์เนี่ยตอนนี้ทุกคนโอ้ติดตามน้องมาก
เพราะน้องเป็น เป็นเด็ก ที่น่ารักหน้าตา ดีมากๆเลยใช่ ค่ะ เหรอ
แล้วปกติเห็นบอกว่า มักจะอุ้มดีแลนเนี่ยมาที่ค่ายมวยด้วยใช่ไหมฮะ

ใช่ครับ เล่นยังยังเตะไม่ได้แต่ว่าจะนอนถีบอยู่บนเตียงมากกว่า

ปกติเวลาผมมาค่ายมวยเขาจะเขาจะมาด้วยเขาชอบชอบให้มันมีเสียงดังเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรอย่างนี้
แต่ว่าวันนี้เขายังหลับอยู่ก็เลยก็เลยไม่ได้ปลุกออกมา
และเห็นบอกว่าดีแลนชอบขนาดเวลาอุ้มมาแล้วได้ยินเสียงเตะกระสอบทรายนี่
หลับสบายทุกครั้งเลยอย่างนั้นเหรอ?
จริงนะเป็นเรื่องแปลกมากเวลาพามาที่ค่ายอย่างนี้
อันนี้เราคิดว่าเสียงดังเดี๋ยวเขาคงแบบตื่นเต้นโวยวายอะไรอย่างนี้
เออ เออ ปรากฏ ว่า หลับ สบายแต่พอไป อยู่ในห้องเงียบๆร้องไห้แงไม่เลย หลับเลยอะ หลับเลยจริง นิ่ง เลย แสดงว่าเพลิน
ใช่ก็เมื่อคืนก็นอนดึกไปหน่อยประมาณตี สาม โอ้ สม
เป็นลูกพ่อนะฮะ และอีก และอีก เออ เขาไม่มาเขานอน น้อง ดีแลนกับ พี่ลิเดียไม่มาเหรอคะ โอ้ไม่เห็นเลย อยากอยาก
ยังให้นมใช่ อ๋อยังให้นมอยู่ เออ แล้วมีอีก เช้าไปเนอะ
หุ่นกลับมาเป๊ะ เร็ว มากเลย เช้งกระเดะเลย ค่ะ
แล้วก็พอคลอดเสร็จแล้วประมาณสักเดือนกว่า
เขาก็เริ่มกลับมาออกกำลังกายเบาอะไรอย่างนี้มี
มีวิ่งมีทำนู่นทำ นี่เพราะฉะนั้นก็ อ่า อืม
แม่หลายคนนี่ต้องสามเดือนนะ
เดือนถึงหกเดือนหลังให้นมเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ ก็ ไม่รู้ผมว่า ผมว่ามันมันมันไม่ได้เป็นแค่หลังอะมันมันมาจากแล้วก็ เกิด เป็นกระแสดราม่า ด้วย ค่ะ
การเตรียมตัวในในช่วงก่อนคลอดแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ช่วงที่มันแบบเหมือนเหมือนก่อนท้องด้วยซ้ำ อ๋อ
ว่า เราเรา เล่นกีฬาอยู่แล้ว ก่อนหน้านั้น พอ ก็ไอช่วงเตรียมตัวนั่นแหละก็ไอช่วงเตรียม
พอท้องประมาณ สี่ห้า เดือนเราก็ออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆต่อเนื่อง
ก็เตรียมตัวเพื่อที่จะพอคลอดเสร็จปั๊บก็กลับมาได้เร็ว
มันไม่ใช่ แค่ คลอดปั๊บแล้วเริ่มออกกำลังกาย มันก็ เลย

เพราะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันเลยดราม่าใช่ไหม
มีประเด็นดราม่าขึ้นมาว่าลิเดียอุ้มท้องแล้วก็ออกกำลังกาย ดราม่า อะไรอีกแล้ว
พอคลอดเสร็จคลอดมาได้แค่เดือนเดียวก็ออกกำลังกายแล้ว
ไม่กลัวแผลหรืออะไรหรือคะพี่แมททิวว่ายังไงเรื่องนี้ อืม
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาอะนะ เพราะว่าแผลมันก็เป็นแผลของ
เขาถ้าเกิดเขาจะทำอะไรแล้วแบบว่าเป็นอะไรมันเป็นตัวเขาเจ็บ
ผมว่าคนอื่นไม่ต้องไปห่วงแทนเขาปรึกษาคนเยอะแยะอยู่แล้ว
คือไม่ได้มั่ว ซั่วฮะ พี่แมทธิวบอกว่าไม่ ต้องคิด แทน มัน แผลของเขา คุณเข้าใจไหมมันแผลของเขา
หนูเข้าใจวันนี้แล้ว แล้วยืนยันเลยเนาะเพราะว่าพี่แมทพี่แมทกับพี่ลิเดียเองเนี่ยพูดตลอดเลยว่า
มีการปรึกษาแพทย์ตลอดเวลานะ ของแพทย์ เขาทำ เออเขา
เขาทำอะไรแผลงๆของเขาเนี่ยแผลคุณมาแหกด้วยเหรอครับ
หนูยังไม่มีแผลด้วย นั่นเลยใช่ไหม
ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราก็เราเราศึกษาเยอะ
ถามคุณหมอถาม เทรนเนอร์ คือ มันต้องมี ครับเออ ชอบ มากเลย เฮ้ย
ครับ มีไหม อยากมีลูกเพิ่มอีกไหมฮะแมทธิว

ต้องมีนะออกมาแล้วหน้าตาดีอย่างนี้นะโอ้ต้องมีอีกหลายๆ คน อยากมีก็ไม่ครับ ก็

ผู้ชายพูดง่ายนะ คืออยากมีก็มีแต่ว่าก็ต้องถามคุณผู้หญิงด้วยว่าโอเค
พี่เปิ้ลเคยถามพี่จูนไหมคะ

พี่ขึ้นอยู่กับอารมณ์อย่างเดียว

ไว้ว่างนะเดี๋ยวจะไปเตะที่คงสิทธาด้วยนะ

ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ ฮะทุกๆอย่างที่ทำนะครับ ค่ะ
และครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักมาก

เขาบอกคนทั่วๆไปที่เออเป็นห่วงเขาเกินไป นะฮะ
เอาละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเซเลบนะฮะ
ซุปตาที่คนไทยทั้งประเทศนะครับ

เราอยากรู้ไหมว่าเขาทำอะไรกันอยู่

นั่นก็คือพลาดไม่ได้เลยกับบันเทิงไทยรัฐนะครับ
สดจริงถึงตัวนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ด้วยภาพงามๆที่ค่ายมวยนะครับ สวัสดีครับ ผม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ